คุณผู้ชมค่ะพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
แผ่ภัยศาลถึงประสบกรณิกรของพระองค์อย่างทั่วถึงค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งชาวจีนอพยพในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยี่ยนแล้วก็พระราชทานชีวิตใหม่
ให้เป็นคนไทยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนบ้านยาง

ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนอพยพหนีสงครามมาจากมณฑลจีนยูนาน

โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีพระบรมราชานุญาตให้อาศัยอยู่บนแผ่นดินไทย
ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
สมชายวงศาชาวจีนยูนานที่อาศัยอยู่ที่นี่มากว่า สามสิบ ปี
ยังไม่เคยลืมความภาคภูมิใจ
ที่เคยเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยี่ยนราษฎรชาวไทยภูเขา

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างไม่รู้ลืม
เมื่อก่อนผมเลี้ยงผึ้งอยู่ครับ
เลี้ยงผึ้งอยู่ที่เลยจากนี้ไปสักหนึ่งกิโลครับ
พระเจ้าอยู่หัวเขาได้ข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเข้ามาเสด็จในหมู่บ้าน

พอดีเถ้าแก่ผมเป็นเขาเป็นคนกวางตุ้งฮะ
บอกเถ้าแก่ไว้ว่าได้ยินว่าวันนี้พระเจ้าอยู่หัวจะมาเสด็จบ้านเรา
ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวเสด็จที่อ่างขางมาก่อนนะฮะ

แล้วก็ผมไปลางานกับเท่าแก่เท่าแก่บอกว่าลาทำไม

ตุ๊กเกก็บอกผมว่าเอออย่างนั้นก็ไปทั้งสองคนเลย
เถ้าแก่ก็จะไปด้วยก็จะเอาน้ำผึ้งไปไปถวาย
วันนั้นผมเอาน้ำผึ้งไปถวายพระเจ้าอยู่หัว ไปกับเถ้าแก่นะครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ใกล้ผมอยู่ห่างๆเพราะว่าเขาเจ้าหน้าที่เขากั้นไว้ไม่ให้อยู่อยู่ใกล้พระพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวก็เลยอยู่ห่างๆหน่อย

ภูมิใจมากที่ได้ได้ พบกับพระเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆพวกพวกเราชาวบ้านชาวสวนจะได้เจอกับพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
ก็ดีใจมากเถ้าแก่ก็ดีใจด้วยนะครับ
สภาพแวดล้อมของชุมชนบ้านยางที่เป็นพื้นที่บนดอยสูง
จึงทำให้ยากแก่การเข้าถึงทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบสาธารณูปโภค
ในหลวงรัชกาลที่เก้าจึงมีพระราชดำริส่งเสริมให้ชาวบ้านทำการเกษตรบนพื้นที่สูง
สร้างสถานีอนามัยพระราชทานและโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน
ต่อยอดด้วยการจัดตั้งโรงงานหลวงสำเร็จรูปที่หนึ่ง ฝางแปรรูปผลผลิต
มาตั้งในหมู่บ้านเรา เพื่ออยากจะให้เรามี มีอาชีพที่มั่นคงที่ดีกว่าครับ
เพราะก่อนเราอพยพอยู่บนดอยอย่างเงี้ยไปไหนก็ลำบากมากเลย
มาอยู่เมืองไทยแล้วก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะฮะที่อื่นเราต้องอพยพตรงนี้ตรงนั้นตลอดเลย
ทำให้อยู่ประเทศไทยแล้วไม่ได้ไปไหนเลยเขาจะอยู่นี่ประจำเลย
พระองค์เขาดูแลพวกเราอย่างดี ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นคนไทย ท่านก็ยังดูแลอย่างดีนะครับ
เราก็ไม่ไม่รู้จะว่าอะไรนอกจากว่าเราขอบคุณเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าฟ้าแผ่นดินมากที่สุดเลยครับ
นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังพระราชทานสัญชาติไทย
ให้แก่ผู้อพยพที่เคยมีสถานะเป็นคนต่างด้าว
สร้างสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ทำให้ลูกหลานผู้อพยพได้ศึกษาเล่าเรียน
ด้วยความต้องการให้ประสบกรณิกรของพระองค์กินดีอยู่ดี
ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งผู้อพยพที่ไม่ได้กำเนิดบนแผ่นดินไทย
อาม่ายูจิงแซ่เจ้าอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ชาวจีนยูนาน ที่อาศัยอยู่ที่นี่มากว่า หกสิบ ปี
เล่าว่าตั้งแต่เข้ามาอาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยก็รู้สึกว่าที่นี่ปลอดภัยและร่มเย็นเป็นสุข
เพราะมีในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงรักประสบกนิกรของพระองค์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
安全，国王给我们只有吃出有的吃的用得在嘛，嗯，小娃得读书，有家有饭吃，是嘛，也是有嘛。嗯，是皇帝来接来来到这里呢，我们一投资心好在这个嘛，我们安全了，这种嘛。
กว่า สี่สิบเจ็ด ปีที่ชาวบ้านยางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ได้เข้ามาอาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จวบจนปัจจุบันชาวบ้านที่นี่ยังคงมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย
มีวัฒนธรรมดั้งเดิมตามแบบคนไทยเชื้อสายจีน
พร้อมยึดอาชีพทำการเกษตรอย่างพอเพียงตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
และยังคงมีหัวใจสำนึกรักในแผ่นดินที่พ่อให้ตราบนานเท่านาน